ไปชมนกชมไม้ไปดูค้างคาวกันแล้วนะคะ
ชื่นชมธรรมชาติก็จะพาไปอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ใครที่ชอบทะเลหมอกกันบ้าง

แล้วก็ไปสัมผัสกับพระอาทิตย์ที่กำลังโผล่พ้นขอบฟ้ามาอย่างสวยงาม

ที่นี่นะคะขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอีกแห่งหนึ่งนะคะ
ชื่อว่าดินแดงดอย ดินแดงดอย สิดินแดง อันนั้นมันห้วยขวางดินแดง อันนี้ดินแดงดอย

เพราะคุณดูสิบรรยากาศมันสวยงามจริง
คือเห็นภูเขาพระอาทิตย์ที่กำลังโผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมา

ต้นไม้มันแบบตัดกันโอ้โหสวยงามจริงนะคะ
แล้วก็ที่นี่อยู่ห่างจากตัวเมืองเพียงแค่ยี่สิบกิโลเมตรเท่านั้น
ดินแดงดอยที่ชาวบ้านเรียกกันนี่นะคะ
ก็เพราะว่ามันเป็นพื้นที่เนินสูงประมาณสี่สิบห้าองศา
ก็เลยเหมือนเป็นดอยขึ้นมาเล็กนะคะ
เดินเท้าเข้าไปประมาณสามร้อยเมตร
ก็จะถึงจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศาค่ะ
มองไปเลยซ้ายหันไปเรื่อยจนครบรอบสามร้อยหกสิบองศาก็จะเห็น

ถูกต้องนะคะสามารถชมภาพบรรยากาศได้
สุดลูกหูลูกตารวมทั้งทะเลในพื้นที่ตำบลหนองทะเลด้วยนะคะ
เด่นที่นักท่องเที่ยวชอบก็คือสามารถชมวิวทะเลหมอก
แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้ากลางหุบเขาหนองทะเลได้แบบใกล้ชิดนี่แหละ
โดยที่ไม่ต้องปีนขึ้นเขาสูงไงคุณ
และที่นี่ก็เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการ
จะไปชมวิวในระยะทางสั้นมีเวลาจำกัด
แล้วก็ไม่มีแรงมากนักที่จะเดินขึ้นเขาสูงเนี่ยนะคะ
ก็สามารถที่จะไปชมความสวยงามของทะเลหมอกได้
ที่จังหวัดกระบี่นะคะคุณผู้ชม
แล้วก็เป็นแหล่งที่น่าเที่ยวจริงสำหรับจังหวัดกระบีไปแล้วจะติดอกติดใจเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ